เหนือ ใต้ ออก ตก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด บนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร

ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา

แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา

ใบตองรัชตะวันโภชนุกูลนะคะ
วันนี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาอยู่ในพื้นที่บริเวณพระบรมมหาราชวังค่ะ
เพื่อที่จะพามาชมความสวยงามของผ้า
และเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของผ้า
ภายในนี้นะคะมีการจัดนิทัศกาลอย่างสวยงามมาก
จะน่าสนใจและน่าติดตามขนาดไหนตามมาเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราได้มีโอกาสเข้ามาชมความงดงามของสถานที่
ของหอรัศดากรพิพัฒน์ซึ่งปรากฏหลักฐานการใช้พื้นที่บริเวณนี้
โดยรัชกาลที่ห้าโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมให้
ก่อสร้างอาคารสองชั้นเพื่อเป็นที่ทำการกรมพระคลังมหาสมบัติค่ะ
และได้ปรับปรุงพื้นที่เพื่อเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ผ้า
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏอย่างเป็นทางการ
เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ตอนนี้นะคะ
ไม่ต้องอยู่กับพันธรักษ์พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
พระบรมราชินีนาฏผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับผ้าไทยในวันนี้นะคะ

ก่อนอื่นขออนุญาตถามที่ที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยค่ะเรียกว่าอะไรคะ
เอ่อที่นี่เรียกว่าหอรัศดากรพิพัฒน์ค่ะ ตั้งอยู่ในเขตเอ่อ
พระราชฐานชั้นนอกของพระบรมมหาราชวังค่ะ
สำหรับพิพิธภัณฑ์ผ้าเนี่ยค่ะจุดเริ่มต้นของการจัดทำพิพิธภัณฑ์ผ้าเนี่ย
มีที่มาที่ไปยังไงคะ จริงๆแล้วพิพิธภัณฑ์ผ้าเกิดจากพระราชสวนี
มีสถานที่เก็บรักษาแล้วก็จัดแสดงรวมถึงอนุรักษ์ค่ะ
รวมไปถึงสิ่งทอในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ

แล้วสำหรับนิทัศกาลที่กำลังจัดแสดงอยู่ในตอนนี้ล่ะคะ
ปัจจุบันนี้เราจัดแสดงนิทัศกาลผ้าบาติกในพระปิยมหาราชค่ะ

ขออนุญาตคุณราฟเนี่ยนำชมด้านในบริเวณส่วนจัดแสดงนิทัศกาลเลยนะคะ

เชิญค่ะ
ไม่รอช้าแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
ประวัติศาสตร์ของผ้ารอให้เราได้เข้าไปสัมผัสแล้วค่ะ
แค่ความสวยงามของสถานที่ก็ชวนให้มีความสุขแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้ไปชมความงามของผ้าบาติก
ซึ่งเป็นหนึ่งในงานสำคัญที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ผ้าค่ะ
ขอบอกเลยค่ะว่าที่นี่นำผ้ามาจัดแสดงเป็นจำนวนมาก
ซึ่งเป็นคอเล็กชั่นผ้าบาติกของรัชกาลที่ห้า
และเรื่องราวความรู้เรื่องผ้าบาติกในแต่ละภูมิภาคของชาวา
ซึ่งมีสีสันและลวดลายที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
โซนในการจัดแสดงนิทัศกาลผ้าบาติกครั้งนี้ใช่ไหมคะ ใช่
ติกทั้งหมดที่รวบรวมอยู่ในนี้มีประมาณกี่ผืนได้คะ?
ณที่เราจัดแสดงตอนนี้ก็คือมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด ผืนค่ะ
แต่ว่าจริงแล้วในคอลเลคชั่นทั้งหมดที่พระองค์ท่านทรงสะสมไว้เนี่ย
ก็คือจะมี สามร้อยเจ็ด ผืนค่ะ สามร้อย

ใช่ค่ะก็คือเก่าสุดก็น่าจะประมาณปี สองพันสี่ร้อยสิบสาม
ทำไมพระองค์ท่านถึงมีผ้าสะสมไว้เยอะขนาดนั้นนะคะ
เนื่องจากว่าพระองค์ท่านเนี่ยหนึ่งคือพระองค์ท่านเสด็จเยือนชวาเนี่ยสามครั้งนะคะทั้ง

ระหว่างทางที่พระองค์ท่านเสด็จเยือนเนี่ยพระองค์ท่านเสด็จเยือนหลายเมืองมาก
และระหว่างนั้นพระองค์ท่านทรงสนพระราชฤทัยในผ้างานทัตกรรมชนิดนี้
เพราะฉะนั้นท่านก็เลยได้ซื้อจากหลายพื้นที่เนี่ยกลับมาพร้อมกันหลายผืน
ก็เลยทำให้ทั้งหมดในคอลเลคชันของของผ้าบาติกของพระองค์ท่านเนี่ยมี สามร้อย เลยค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับโซนนี้นะคะก็คือจะเป็นโซนที่เราให้ความรู้เล็กๆน้อยๆว่าผ้าบาติกในพระปิยมหาราชที่เรามีเนี่ยค่ะมีประเภทไหนบ้างนะคะ
ก็คือเป็นผ้าพกศีรษะนะคะแล้วก็ผ้าตัวอย่างลายที่เคยเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นะคะ
ก็คือพระโพธิสัตว์ก็คือจะใช้แค่เฉพาะกับสุภาพบุรุษเท่านั้นนะคะ
ถ้าตัวอย่างลายก็คือแต่ละโรงเขียนเนี่ยเขาจะเก็บรักษาไว้เพื่อเป็นตัวอย่างของการทำลายในอนาคตของเขา
แล้วก็ผ้ากายปัญจังกับผ้าสโรงก็คือทั้งสองแบบเป็นผ้านุ่ง
แต่ที่บอกไปก็คือผ้ากายบรรจังเนี่ยจะมีลักษณะที่ยาวกว่าเท่านั้นเอง
แล้วก็ผ้าสโรงซึ่งปกติผ้าสโรงเนี่ยเวลาเขาจะนุ่งบางครั้งก็คือจะมีการเย็บ
เหมือนเป็นผ้าถุงของบ้านเรานะคะแบบนั้น
แล้วก็ผ้าคาดอกค่ะอันนี้ก็คือเป็นเฉพาะสำหรับสุภาพสตรีค่ะ
ผ้าบาติกภายในงานนะคะมีหลากหลายชนิดมากค่ะ
ทั้งเป็นผ้าโพกศีรษะสโรงกายปัญจังหรือผ้านุ่งและผ้าคาดอกค่ะ
ส่วนผ้าก็มาจากหลากหลายแหล่งซึ่งเป็นเมืองสำคัญอย่างผ้าจากเมืองเปอร์กาลองงัน
เมืองสุรากาต้า เมืองยอกยากาตา เมืองการุตค่ะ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
โดยพระองค์ท่านเนี่ยได้ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ในจดหมายเหตุรายวันว่า
โรงเขียนแห่งนี้เหมาะที่จะมาชมโชว์ขั้นตอนการทำผ้าบาติกแต่ละขั้นตอนเนี่ยอย่างเป็นระบบ

ผืนบนนะคะก็คือจะเป็นผ้าคาดคาดอก ซึ่งใน ในภาษาอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะเรียกว่า
เคมเบง อันนี้เป็นลายอูดันรีลิสนะคะ หรือว่าลายที่เหมือนกับสายฝน
ก็คือจะเป็นลายทะแยงทะแยงใช่เป็นลายที่ค่อนข้างทำยากอีกหนึ่งลายแล้วก็ลายอูดานรีลิสเนี่ย
เป็นลายที่ใช้แค่ในเฉพาะราชสำนักของชาวากลางเท่านั้นค่ะ เห็นผ้าบาติกสวยๆแบบนี้
ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะคะ ยังมีความหมายและเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่บ่งบอกถึงสถานะของผู้ใช้
และโอกาสในการนำมาใช้อีกด้วยเพราะผ้าบางผืนก็ใช้เฉพาะบุคคลสำคัญ
ซึ่งดูได้จากสีและลวดลายอีกด้วยนะคะ
ค่ะแล้วอีกจุดหนึ่งที่สำคัญในห้องนิทัศกาลนะคะ
ก็คือเป็นฉลองพระองค์แบบกษัตวาจำลองค่ะ
ซึ่งฉลองพระองค์องค์นี้นะคะเราจำลองมาจากพระบรมชายลักษณ์ทางด้านหลัง
ที่พระองค์ท่านเนี่ยได้ทรงฉลองพระองค์แบบสุรตานของชาวาจริงนะคะ
ส่วนผ้าที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเรียกว่าผ้าโดโดดค่ะ
แล้วก็จะสวมทับลงไปบนพระสนับเพลาที่เป็นพระสนับเพลาปาโตลานะคะ
กษัตริย์จะทรงผ้าชนิดนี้ค่ะผ้าห้ามตกพื้น

ก็เลยต้องให้หุ่นช่วยพยุงชายผ้าไว้

ใช่ค่ะ อันนี้คือทางเจ้าหน้าที่ของวังในเอ่อยอกยาการ์ตาเนี่ยเขาแจ้งมา
ซึ่งองค์นั้นเนี่ยเป็นพระมาลาจริงที่มีการประดับด้วยแผ่นทองคำนะคะ
ดุลลายแล้วก็ลงยาสีน้ำเงินเข้มค่ะ
ส่วนสีน้ำตาลที่เราเห็นนั่นเป็นขนของบีเวอร์นะคะ
ก็คือลักษณะแบบนี้จะสวมใส่ได้เฉพาะ
อ่าสุลต่านค่ะ แล้วก็ พระบรมวงศานุวงศ์ผู้ชายชั้นสูงค่ะสุลต่าน และกษัตริย์เท่านั้น
ผืนหนึ่งที่เป็นผืนสำคัญของนิทัศกาลเราก็คือผ้าบาติกลายศิริกิจนะคะ
ซึ่งผ้าบาติกลายศิริกิจเนี่ยเป็นลายที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม
เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
บรมนาศบพิตรท่านเสด็จเยือนอินโดนีเซียนะคะ
พร้อมกับสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าค่ะ
ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยประธานาธิบดีซูการโนเนี่ยก็ได้ให้ช่างเขียนนะคะออกแบบลายผ้าบาติกขึ้นมาหนึ่งลายเพื่อเอ่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพระจริยวัตรอันงดงามในพระสิริโฉมอันงดงามของพระองค์ท่านก็เลยออกมาเป็นลายลายนี้ค่ะแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็คือเรียกลายนี้ว่าลายสิริกิติ์เลย
เพราะยังมีไฮไลท์ในห้องอื่นๆอีกด้วย แล้วสำหรับพื้นที่ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งโซนในการจัดแสดงนิทรรศการผ้าบาติกใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ ห้อง นี้เรียกว่าห้องกิจกรรมค่ะ ซึ่งห้องกิจกรรมเนี่ยค่ะคือคือตรงตามชื่อเลยก็คือเป็น กิจกรรมเราจะมีแบบว่าเอ่อสแตมป์ลายผ้าบาติกที่เรา ถอดลายมาจากผ้าข้าง ค่ะ อืม ค่ะ
สแตมป์กัน แล้วเราก็มีเกมนะคะทางด้านนี้ก็คือเป็นเกมคำถามที่เกี่ยวข้องกับการเสด็จเยือนชวาของในหลวงรัชกาลที่ ห้า รวมไปถึงให้ลองออกแบบผ้าบาติกของเราเองด้วยค่ะใช่ค่ะ ด้วยจอทัช สกรีนจอนี้ด้วยตัวเองสามารถ ทำได้ในห้องกิจกรรม
นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะก็คือเป็นการแต่งตัวแบบชวาซึ่งเราเนี่ยสั่งซื้อเสื้อผ้ามาจากชวาเลย
ให้ทุกคนเนี่ยได้ลอง แต่งตัวเป็นคนชวาจริง ได้ลองใส่ ว่าเราใส่ออกมาแล้วจะออกมาสวยงามขนาด
ไหนแหมห้องกิจกรรมดีแบบนี้เดี๋ยวใบตองขออนุญาตเล่นทุกกิจกรรมในนี้เลยละกัน

จากเราจะได้สนุกสนานกับการทดสอบความรู้เรื่องผ้าบาติกว่าแต่ละส่วนเรียกว่ายังไงแล้ว
ยังได้มีโอกาสออกแบบลายผ้าเก๋อีกด้วยนะคะ
และปิดท้ายก่อนออกจากห้องนี้ใบตองก็ไม่พลาดขอแต่งกายแบบชาวชาวากันหน่อยค่ะ
จะแต่งออกมาแล้วสวยขนาดไหนเอาใจช่วยใบตองด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมใบตองใส่ชุดแบบนี้สวยใช่ไหมล่ะคะ
และวันนี้ใบตองยังได้ชมความสวยงามของผ้าแบบตระการตาได้อิ่มตาอิ่มใจมากเลยล่ะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะที่มาให้ข้อมูลเรื่องนิทัศกาลผ้าบาติกวันนี้แต่ว่าใบตองไม่กลับไปมือเปล่าแน่นอน
เพราะว่าจะต้องไปซื้อของฝากติดไม้ติดมือเดี๋ยวกลับไปฝากคุณแม่ด้วยนะคะ
รอสักครู่นะคะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกลับก่อนนะคะ
จะกลับบ้านชุดนี้ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมานะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ต้องบอกเลยว่าใบตองรู้สึกประทับใจมาก
แล้วก็มีความสุขที่ได้เห็นความสวยงามตระการตาของผ้าเยอะแยะมากมายจริงค่ะ
และนอกเหนือจากเรื่องของความสุขที่เราได้เห็นความสวยงามของผ้าแล้วนะคะ
สิ่งหนึ่งที่วันนี้ใบตองได้เรียนรู้ก็คือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ถูกถ่ายทอดลงบนผืนผ้านั่นเองค่ะ เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมาก
ที่น่าค้นหา ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โหไทยแลนด์ ช่วงหน้า
ใบตองจะพาไปเข้าสวนสูดอากาศดีๆกับวิถีอินทรีย์และกิจกรรมสนุกๆที่ปฐมออร์แกนิกฟาร์ม